นายพินโยพินโยชีพทายาทเจ้าของโรงศรีในจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมทนายความเข้าร้องเรียนนายกสมาคมผู้สื่อข่าว
และช่างภาพอาทยากรรมแห่งประเทศไทย
กรณีฝากเงินในบัญชีธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
ที่ใช้ค้ำประกันการทำธุรกิจโรงสี

โดยอ้างว่าธนาคารไม่สามารถชี้แจงหรือตรวจสอบได้
แจ้งเพียงว่าได้มีการถอนเงินออกจากบัญชีหมดแล้ว
ขณะที่ทนายความกล่าวว่าต้องการขอความเป็นธรรม
ให้ธนาคารออกมาชี้แจงหลักฐานการถอนเงิน
หรือหลักฐานการเป็นหนี้เพื่อความกระจ่าง
โดยหากมีเอกสารชี้ชัดได้ว่ามีการถอนเงินทั้งหมดจริง

ก็จะเรียกร้องให้ธนาคารคืนเงินทั้งหมด
ทั้งเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย